ไม่รู้ว่าช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจมันเป็นยังไงกันบ้าง
เราเห็นข่าวคราวของการป้นร้านทองกันบ่อยมากเลยนะคะ

คือร้านทองในห้างดังเลยนะย่านบางแคล
คือคนนี้เขาเป็นอดีตรอปภค่ะอายุสามสิบห้าปี
สุดท้ายเนี่ยเขารับสารภาพบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาไปเก็บปืนในถังขยะนะคะ
ปืนปลอมในถังขยะแล้วเอามาใช้ใช่เอามาใช้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
คือตำรวจสนหลักสองควบคุมตัวนายนิธินันอายุสามสิบห้าปี
เป็นอดีตรอปภไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ที่ร้านทองในห้างดังย่านบางแคล
หลังจากก่อเหตุบุกเดียวเข้าไปชิงทองรูปภัณฑ์เจ็ดสิบเอ็ดบาท
มูลค่ากว่าสองล้านสี่แสนบาทนะคะ
แต่ว่าหลบหนีไปไปจนมุมถูกจับที่ห้องพัก
ในหมู่บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองนนทบุรีค่ะ
ในช่วงกลางดึกพร้อมกับของกลางเป็นทองรูปภัณฑ์
ด้านพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานมีการเปิดเผย

ว่าเขาเคยทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย

ขาดรายได้ติดหนี้ไปกู้เงินหลายธนาคาร
รวมก็เป็นเงินกว่าหนึ่งแสนบาท
ก็เลยชิงทองหาทางปลดหนี้ค่ะ

โดยวางแผนนำปืนปลอมที่เจอในถังขยะแถวที่พักมาใช้ก่อเหตุ
ทีแรกเขาบอกว่าเขาเดินทางไปดูลาดลาวที่ร้านทองอีกแห่ง
ภายในห้างท้องที่สอนอเพชรเกษมค่ะ
แต่อันนั้นไปปุ๊บลงมือไม่สำเร็จ
เนื่องจากว่าพนักงานภายในร้านเขาไหวตัวทัน
จากนั้นตัวเขาเองก็เลยขับรถเนี่ยวนไปดูร้านทองแถวอ้อมน้อย
สมุทรสาครรอยต่อถนนพุทธมนตรสายสี่
ก็ไม่พบร้านที่จะสะดวกต่อการก่อเหตุ

มุ่งหน้าเข้าไปที่ห้างย่านบางแคร์
ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยก็ทองรูปภัณฑ์อยู่กับผู้ต้องหารวมหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด เส้น
แต่ร้านเนี่ยเขาแจ้งว่าทองเขาหายไปเนี่ย

เบื้องต้นก็เลยมีการแจ้งดำเนินคดีสองข้อหาค่ะ
ชิงโดยใช้ยานพาหนะและรับของโจร
ทางด้านพนักงานของร้านทองนางเสาแนนก็เปิดเผยบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านทองมาเนี่ย
เขายังไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยนี่คือครั้งแรก
ซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาลูกค้าเข้ามาซื้อทองก็จะคอยสังเกตท่าทีของคนที่มาซื้ออยู่แล้วนะคะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาก็ไม่พบความผิดปกติอะไร
สำหรับคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาสวมหมวกกันน็อกอำพลางใบหน้าเข้ามาถึงก็ตรงมาแล้วก็ก่อเหตุชิงทองทันที
พร้อมกับบอกว่าหากกดสัญญาณเตือนภัยจะยิง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่รอปภเนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยจับกลุ่มแต่คนร้ายเขาวิ่งหนีออกไปได้
สุดท้ายก็คือตำรวจก็คือไปจับได้อย่างที่บอกค่ะที่ห้องพักในหมู่บ้านเอื้ออาทรเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
พร้อมกับของกลางรูปพรรณเนี่ย คือเราได้ยินข่าวคราวของการชิงทองอยู่เรื่อยๆจริงๆ

ใช่ไงที่แบบว่าแต่อันนั้นโอ้โหเอาปืนไปยิงจริงแต่ตำรวจนั่งกินข้าวอยู่ตรงตลาด แล้วยิงโดนคอท้ายทอย
แล้วก็ยิงไปยิงตำรวจเขาก่อนด้วยนะออกมาปุ๊บเห็นตำรวจเขาก่อน
ยิงเปิดทางไงคะ ถูก
เห็นไหมติดติดกันเลยเมื่อวาน นี่ก็ต่อกัน อีกปล้นแล้วปล้นอีก